คุณผู้ชมค่ะกลับมาเบรกนี้ค่ะมาดูความปังความปั๊ว
ของคุณอ้ำพัชราภากันคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าพักงานละครไป
บอกเลยว่าไม่พร่องนะจ๊ะ
ค่อยปล่อยมานะคะหลายตัวให้เราได้ชมกัน
หลังปล่อยให้นางเอกรุ่นน้องหลายคนเนี่ยแจ้งเกิดแล้ว
ยึดตำแหน่งเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ของวงการบันเทิงไปนานหลายปี
แต่ดูเหมือนว่าปีนี้คุณอ้ำพัชราภานางเอกซุปเปอร์สตาร์ตลอดการของเราเนี่ย

เจ้าแม่พรีเซนเตอร์คุณผู้ชมค่ะบอกเลยคนนี้แหละ
แต่ละแบรนด์ที่ปล่อยภาพออกมานะให้ได้เห็นกัน
บอกว่าตื่นตาตื่นใจมากเลย
โดยเฉพาะความสวยระดับควีนของคุณอ้ำพัชราภา
สะกดสายตาของทุกคนจริงค่ะ
ดูได้เลยนะไม่ว่าจะอยู่ในแคมเปญสินค้าอะไร
มันดูแบบทรงพลังดูสื่ออารมณ์ถึงสินค้านั้น
มันมีความน่าเชื่อถือด้วยคุณผู้ชมค่ะ
น่าสนใจสมยี่ห้อพัชราภาชัยเชื้อจริง
แล้วก็แม่กลับมารอบนี้นะคะ
แบรนด์ที่มาพร้อมกับเธอเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นกลยุทธ์ใหม่นะ
อาจจะไม่ใช่แค่แบรนด์สินค้าเจ้าตลาด
แต่ว่าการเลือกใช้นางเอกซุปตาตลอดการมาเป็นพรีเซนเตอร์
ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการสร้างความปังปุริเย่ได้ทีเดียว
เพจบันเทิงค่ะหรือว่าหลายรายการข่าวบันเทิงนะ
ก็จับตาเอามาพูดถึงไม่น้อยเหมือนกัน
ก็รอดูนะคะว่าหลังจากนี้ในปีนี้นะ
พี่อ้ำพัชราภาจะมีพรีเซนเตอร์ปังตัวไหนออกมาให้ได้เห็นอีกนะ
ตัวใหม่เนี่ยเขาก็รอเจาะคิวอยู่นะ
ของเก่าเนี่ยก็ยังแน่นระดับอ้ำพัชราภาเท่านั้นนะคะ
ที่ทำได้ขนาดนี้คุณโอ้
สุดยอดจริงนะคะต้องบอกว่าเรื่องบันลังพรีเซนเตอร์

คุณอ้ำพัชราภาเนี่ยกวาดเรียบทุกแบรนด์
ตั้งแต่หัวจดปลายเท้านะคะเป็นเงินเป็นทองไปหมดค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกไปคุณใหม่ดาวิกาเพิ่งแซงอ้ำไปหมาดนะคะ
ตอนนี้ยอดยังสูสีอยู่นะคะห่างกันแค่หมื่นสองหมื่นคุณผู้ชมไม่เป็นไร

ตีไข่แตกค่ะพุ่งทะลุห้าสิบล้านนะคะอย่างที่เห็นหน้าจอเลยค่ะ
เป็นคนไทยคนแรกนะคะที่ทุบสถิตินี้นะคะ
ซึ่ง ทีเดียว ถ้าย้อนกลับไปถึงคุณอ้ำนิดนึงนะคะ ก็หมอช้างบอกเนาะปีนี้ราศีพิจิก
ก่อนหน้านี้ไงที่ไปสัมภาษณ์บอกว่าหมอช้างหมอช้างคุณอ้ำเขาจะแต่งงานหรือเปล่า
หมอช้างบอกว่าเอาจริงปีนี้คุณอ้ำราศีพิจิกใครราศีพิจิกอยู่ตอนนี้แฮปปี้ได้เลย
งานเริ่ม กลับมาเหรอ งานมาโดยเฉพาะใครที่ทำงานในวงการบันเทิงจะยิ่งดังยิ่ง ปัง โอ้
แล้วคุณอ้ำเนี่ยมีแพลนว่าเดี๋ยวจะมีบทบาทการแสดงอันใหม่มาด้วยนะ
นี่ไงคุณผู้ชมค่ะของแบบนี้ก็อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลละกัน
แต่ว่าถ้าใครพิจิกเนี่ยก็เชื่อไว้หน่อยทำบุญทำบุญเผื่อจะดวงดีขึ้นบ้าง